มัยนี้เป็นยุคแห่งโลกออนไลน์สังคมออนไลน์นะฮะ
มันไม่ใช่แค่การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
ส่งต่อข้อมูลข่าวสารระหว่างกันแบบไร้พรมแดน

คนที่มีคนติดตามเยอะ
ยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์เยอะ
มีโฆษณาอะไรพวกนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ
ใช่ผลิตภัณฑ์เขาดูจากคนที่ติดตาม
ได้ค่าตัวแพงนะแพงกว่าเราสองคนอีกเผลอ
แล้วคนที่เป็นเน็ตไอดอลนะเป็นคนที่มีชื่อเสียง
โด่งดังในยุคสมัยนี้ด้วยอะไร
ผลงานเพลงการสร้างสรรค์ที่ดี
เพจข่าวต่างเผยแพร่ข้อมูลความรู้ข่าวสาร
แต่บางคนเขาก็ไปในอีกทางหนึ่งเลยนะ

เพื่อให้ฉันมีคนติดตามเยอะ
คนไลค์คนแชร์ติดตามเยอะ
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังตามตัวกันอยู่นะฮะ
ก็คงอยากจะมีคนติดตามสังคมออนไลน์ของเขาเยอะ
ตอนที่เปลือยกายอยู่ในสะพานแห่งหนึ่ง

โอ้โหแล้วก็สร้างยอดวิว
มีคนติดตามไปสองหมื่นกว่านะ

แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า
มาเดินเล่นถนนเลียบชายทะเลกันค่ะ

อ้างตัวเองว่าเป็นเน็ตไอดอลนะครับ
เปลือยกายไม่ใส่เสื้อผ้านะ
สถานที่คนที่เห็นแล้วบอกว่า

บนสะพานใหม่ตอนสองถนนเลียบชายทะเล
ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

พันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์
ภูมิกับการสพเมืองชนบุรีนะครับ
บอกว่าหลังจากทราบข่าวก็ให้ชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว

แต่ทราบว่าภาพนี้โพสต์

แล้วติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี

ก็ทำให้คนเข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะ
นะ โอ้บอกนี่เป็นสถานที่ ท่องเที่ยว
พักผ่อนหย่อนใจสถานที่สาธารณะ
คือแค่นี้คุณก็แทบจะไม่ต้องคิดแล้ว

บางทีกลุ่มปิดพวกนี้มันก็จ้างมา
ว่าอยากได้ภาพแบบนี้อยากดูภาพแบบนี้เสียเงินมา
แล้วมันก็หาผู้หญิงจ่ายเงินให้เขา